ออกไปช่วงเวลาที่เขาเคอร์ฟิลล์
แต่คราวนี้คุณผู้ชมคิดยังไงส่งมาบอกกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าคราวนี้เป็นคุณพ่อคุณแม่เขาขับรถส่งยาของโรงพยาบาลเนี่ยนะ
จะไปส่งยาและเป็นการส่งยาข้ามจังหวัดค่ะ

ซึ่งไม่ใช่อยู่ดีไปส่งเฉยนะ
มีใบที่เป็นใบอนุญาตของทางองค์การเพศรัชกรรมมาแล้วด้วย
แต่ปรากฏว่าถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่ม
ทีนี้ผู้เป็นลูกก็เลยออกมาโพสต์เรื่องราว
ที่พ่อแม่ถูกจับกลุ่มและพ่อแม่นอนคุกเลยนะ

แล้วก็เอามาถามคนในโลกโซเชียลบอกว่าพ่อแม่ฉันทำอะไรผิด
คุณใช้อะไรในการตัดสินคดีมันอาจจะไม่ร้ายแรงนะ
แต่ทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้กับพ่อแม่ของฉัน

ที่เป็นคนส่งยาส่งเวชพันธุ์แต่ต้องไปนอนในคุกนะครับ
ในเฟซบุ๊กเนี่ยนะเขาก็เขียนนะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยขับรถส่งยาให้กับโรงพยาบาล
แล้วรถส่งยาเนี่ยก็จะวิ่งสายแม่ห้องศรแม่เสรียงขุนยวม
แล้วมีใบอนุญาตให้ขับรถข้ามจังหวัด
ขับรถในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ที่ออกโดยองค์การเพศรัชกรรม
ให้กับบริษัทขนส่งยาเอกชนจัดส่งยาจัดส่งเวชพันธุ์ให้ทางโรงพยาบาล
ทีนี้ลูกบอกว่าช่วงห้าทุ่มเนี่ยแม่โทรมาบอกว่าลูก
แม่ถูกจับเคอร์ฟิลล์ทั้งที่แม่เนี่ยยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่ดูแล้วนะ
ว่าแม่มีใบอนุญาตแต่ตำรวจบอกว่าใช้ไม่ได้
ต้องตรวจสอบนี่นั่นนู่นอะไรเต็มไปหมด
แล้วก็พาแม่ไปโรงพัก
ดูแม่กับพ่อต้องนอนในคุกหนึ่งคืน
แล้วก็ส่งตัวขึ้นศาลรอฟังคำตัดสิน
โอ้โหคือมันกลายเป็นประเด็นนะคะคุณผู้ชม ครับ
อันนี้ในมุมของฝั่งผู้เสียหายนะ
แต่ล่าสุดหลังจากนั้นนะคะ
เขาก็ต้องออกมาชี้แจงว่าต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่คำถามที่ลูกของพ่อแม่คู่นี้
ถามว่าเอาอะไรมาตัดสินแล้วก็พ่อแม่ทำอะไรผิด
เพราะว่าก็มีอาชีพในการส่งยางไง

ตำรวจบอกว่าตามที่มีรายงานข่าว

โพสต์ตำหนิการจับกลุ่มพ่อแม่

จากการขับรถส่งยาโรงพยาบาลสายแม่ห้องศรทั้ง

แล้วก็ถูกจับตัวมาขึ้นศาลที่ศาลจังหวัดฮอด
ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ได้ตรวจสอบข้อได้จริงแล้ว
จึงขอชี้แจงข้อได้จริงดังต่อไปนี้
ก็คือการจับกลุ่มรถขนส่งยา
ที่สามีและภรรยาถูกจับตามที่เป็นข่าว

และตอนนั้นเนี่ยตอนที่จับกลุ่มเนี่ย

เพราะว่าเขาได้ส่งยาให้กับโรงพยาบาลเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วการจับกลุ่มนี้เป็นการจับกลุ่ม
ขณะที่เดินทางกลับมายังตัวเมืองเชียงใหม่
เพื่อที่จะรับยาจากบริษัทแล้วก็นำไปส่งที่อื่นต่อ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้จับกลุ่มเนี่ยพิจารณาแล้ว
เห็นว่าการส่งยาข้ามจังหวัดเมื่อส่งเสร็จแล้ว
คุณก็ไม่ต้องเดินทางกลับมาสิพักค้างคืนสิ
คือรอบแรกเนี่ยถ้าจากเชียงใหม่ไปส่งแม่ห้องศรแล้ว

ทำไมต้องกลับมารับยาสองรอบที่เชียงใหม่อีก
อย่างนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ก็พิเคราะห์ไว้แบบนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าเขามองว่าไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วน
ที่จะต้องเดินทางกลับมาเพื่อฝ่าเคอร์ฟิลล์แบบนี้
ซึ่งแนวปฏิบัติที่ใช้กับรถคันอื่น

ก็เลยมีการจับกลุ่มส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี

ในการนี้ตำรวจภูทรเชียงใหม่
ตระหนักถึงความจำเป็นที่อาจจะมีของบริษัทจำหน่ายยา

เพื่อทราบข้อมูลเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้ว

เพื่อวางแนวทางในการพิจารณาผ่านด่าน

คือเขาก็บอกแล้วค่ะว่ามันจะต้องพิจารณา
แล้วก็ต้องมีการประสานกับเจ้าหน้าที่ประจำด่านอื่นด้วย
อย่างที่เชียงใหม่มีทั้งหมด สี่สิบสอง ด่าน
เขาจะได้วางแนวทางการปฏิบัติให้สอดคล้องไปในแนวทางเดียวกัน
ซึ่งทางตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
เขาก็บอกว่าเขาพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นในการปฏิบัติงาน
เพื่อนำเสนอต่อผู้บังคับบัญชาในลำดับถัดไป

บอกว่าถ้ารถขนส่งยาหรือเวชพันธุ์
ยิ่งข้ามจังหวัดอย่างจากเชียงใหม่ไปแม่ห้องศรเนี่ย

แล้วก็ไปพักค้างคืนอยู่ที่แม่ห้องศรซะ
แต่ถ้าจะส่งหลายรอบแทนที่จะส่งหลายรอบ
ส่งเป็นหลายคันก็ยังดีสักกว่า

ใช่ค่ะแต่ทีนี้ลูกเขาก็เลยให้เหตุผลบอกว่า
สาเหตุที่ต้องกลับมาตีรถกลับมาที่เชียงใหม่อีก
เพราะว่าเขาจะต้องไปส่งยาในจังหวัดเชียงใหม่อีกไง
ถ้าเกิดไปค้างคืนที่แม่ห้องศรน่ะ
รอมาตอนเช้าก็จะส่งยาที่เชียงใหม่ไม่ทัน
นั่นแหละตำรวจเขาก็พิจารณาอีกทางหนึ่งไง
ว่าทำไมถึงต้องวิ่งรอบวิ่งรอกแบบนี้นะฮะ
ก็ต้องติดตามเรื่องของข้อกฎหมายตรงนี้
ให้เข้าใจด้วยนะฮะตอนนี้